มีความคืบหน้าทุกวันทุกวัน
วันนี้คุณผู้ชมจับตาเลย

คือทนายเดชาเมื่อวานเขาไลฟ์ตอนกลางคืนเขาบอกยืนยันแล้ว

รู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนทั้งเรือและทั้งลำเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือครบหมดทั้งลำฮะไม่รอดทั้งลำแล้วฮะ
และเมื่อวานที่หลายคนจับตามองก็คือแซน
แซนไปเข้าพบพนักงานสอบสวน
คือบางคนเรียกว่าไปมอบตัว
แต่ทนายเดชาบอกว่าแซนไปพบพนักงานสอบสวน
ไม่ได้เรียกว่ามอบตัวนะเพราะถือว่าออกหมายจับแล้วนี่
หมายจับมาก่อนแล้วหมายจับเนี่ยออกมาตั้งแต่เที่ยง
ของวันที่สองเมษายนแต่เมื่อวานเพิ่งไปมอบตัว
ใช่ฮะดังนั้นเรียกว่ามอบตัวไม่ได้
อันนี้ก็คือมาแสดงตัวมาให้จับแหละ
ซึ่งจะมีผลต่อการพิจารณาคดีของศาลถูกไหมคะ ใช่ครับ
เนี่ยฮะเมื่อวานความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่
สพเมืองนนทบุรีคือนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
หรือว่าแซนเดินทางมาพร้อมทนายความส่วนตัว
แล้วก็เพื่อนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาท

ตามหมายจับอย่างที่บอกฮะต้องเน้นนะ
ตามหมายจับสารจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาสอบสวนนานเกือบสี่ชั่วโมงคุณ ตอนวิ่งเข้าไปเนี่ยนักข่าวพยายามตะโกนถามแซนแซนมีอะไรจะบอกไหมแซนมีอะไรจะบอกไหมไม่ฮะไม่พูดแล้วก็วิ่งเข้าไปเลยแต่ตอน โอ้โห

อย่าดันนะครับอย่าดันมานะครับ เขาได้จับขาคุณแซนจริงไหมฮะ ครับเบื้องต้นเลย ยืนยันว่าสีท้ายเรือ ครับ ครับ คุณคุณแซนขออนุญาตถามนิดเดียวเมื่อวานมันมีคลิปออกมาว่าคุณแซนไปล่องเรืออีกนี่จริงไหมครับ คือยังยืนยันว่า ท้ายเรือใช่ไหม ครับ แนวทางการต่อสู้หลังจากนี้จะยังไงต่อคะพี่ ก็เป็นไปตาม
อ่าเนี่ยฮะอ้าวก็ยืนยันว่าน้องเนี่ย
ไปฉี่ท้ายเรือส่วนที่ถามไป

คลิปออกมานะแล้วก็ชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยว่า

เพราะมีเพื่อนเอามาลงอยู่ในโซเชียลนะ
แล้วก็เห็นว่าฟังเพลงกันอย่างสนุกสนาน
พบว่าเรือล่องบนแม่น้ำเจ้าพระยา
มีการถ่ายภาพแซมบริเวณสะพานพระรามแปดด้วย
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยบอกว่า
โอ้โหแซนไปอยู่ในจุดเกิดเหตุแบบนั้น

ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบนเรือนะฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแซนบอกนิดนึงนะ
บอกว่ายังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นคลิปเหล่านี้

เพราะนักข่าวตะโกนถามอยู่นะครับ
ส่วนทนายของแซนให้สัมภาษณ์แบบเรียบร้อย
คือทนายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์
บอกว่าได้พาแซมมารับทราบข้อกล่าวหา
วางหลักทรัพย์ประกันตัววงเงินสองแสนบาท

ห้ามออกนอกประเทศและให้มารายงานตัวนะครับ
จากเดิมตามเงื่อนไขก็คือรายงานตัวทุกสิบสองวัน
ทีนี้เปลี่ยนมาเป็นทุกเจ็ดวัน
รวมถึงให้แจ้งที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะฮะ
ทนายแซนบอกว่าแซนได้ปฏิเสธข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ยังคงยืนยันคำให้การเดิมนะครับ
หลังยื่นประกันแล้วจะมีนัดรายงานตัวครั้งแรกคือวันที่ สิบ เมษายน
ส่วนประเด็นสังคมหรือโซเชียลจะมองอย่างไร
ทนายของแซนบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ไม่สามารถบังคับให้ทุกคนคิดเหมือนกันได้
ทนายแซนก็พูดเรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยพูดมากอะไรนะฮะ
ก็เป็นที่มาที่ทนายเดชาตอนไลฟ์ตอนกลางคืน
พอเห็นทนายของคุณแซนเขาพูดเขาให้สัมภาษณ์เนี่ย
ทนายเดชาบอกก็ถูกแล้วเขาเป็นทนายผู้ต้องหาก็ต้องพูดน้อยหน่อย
อะไรแบบนี้นะฮะใช่ฮะ พูดเยอะก็มัดตัวนะ
มีรายงานว่าตำรวจระบุพฤติการของแซนก็คือหนึ่ง
น่าสนใจมากเลยนะคะว่าพฤติการไหนล่ะที่บ่งบอกว่าแซนเนี่ยประมาท
เพราะหนึ่งนั่งท้ายเรือใกล้กับแตงโมมากที่สุด
ขณะก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ ค่ะ
คือเป็นคนที่รับรู้และเห็นเหตุการณ์ขณะแตงโม
เดินไปท้ายเรือมากกว่าบุคคลอื่น
ตามคำให้การขณะที่แตงโมนั่งปัสสาวะท้ายเรือได้จับขาแซนทั้งสองข้าง
แต่แซนไม่ได้ใส่ใจหรือแสดงทีท่าระมัดระวังความปลอดภัยให้กับแตงโม
และยังนั่งเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลา
และสี่พฤติการของแซนนะนะคือระหว่างแตงโมตกน้ำ
ไม่ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตามที่มนุษย์พึงกระทำต่อกัน
คือการแจ้งข้อกล่าวหาแซนเหมือนกับปกับโรเบิร์ต
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

จริงแล้วประมาทมันจะมีคนเดียวที่ประมาทแหละ

มันมีเหรอข้อหาร่วมกันประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เพราะฉะนั้นไอ้พฤติการที่ไล่มาทั้งหมด
มันมีหลักฐานที่ชี้ชัดหรือเปล่าว่า
เป็นการกระทำของแซนที่ประมาท

หรือเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาลดกระแสสังคมหรือเปล่า
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมอย่าลืมว่า
ก่อนอันนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เพิ่งเปิดภาพที่เขาเชื่อเหลือเกินว่า

เขาเชื่อว่าคุณแตงโมจะตกหน้าเรือ

แต่ว่าอันนี้ก็มีคำค้านมาจากทนายเดชา

เดี๋ยวค่อยไปเรื่องของทนายเดชาแล้วกันนะ

เรื่องของแซนในการที่ช่วยเหลือคุณแตงโมเต็มที่

คือแม้เจ้าตัวไม่ได้พูดอะไรเมื่อวานนี้

แต่ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง
ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว

ไม่ต้องมีเพื่อนคอยกำกับการแสดงอยู่ข้างๆอะไรแบบนี้ เออนะฮะ ช่วงหนึ่งเนี่ยแซนระบุว่าที่ มีผู้กำกับด้วย มีแซวกันนะ
ไม่ลงไปช่วยแตงโมเพราะไม่เห็นอะลองฟังคำเขาเรียกว่าคำอะไรดีคำชี้แจงแล้วกันในวันที่หนึ่งมีนาคมที่แซนเนี่ยเคยพูดไว้นะฮะ
เรื่องเกี่ยวกับที่ทุกคนสงสัยในเหตุการณ์วันนั้น
คือ ข้อแรกเลยนะ
ประเด็นที่ว่าโมไปปัสสาวะที่หลังเรือค่ะ

แบบ
พลาดเองที่ว่าฉันไม่ได้ดูแลโมให้ดีตรงนี้

มันเกิดขึ้นเร็วมากฉันไม่สามารถที่จะ
หยุดเขาหรือว่าอะไรได้เลยอันนี้
แล้วทีนี้ฉันก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตกลงไป
ฉันก็เลยไม่ได้ ดูเขาไว้ในตอนที่เขาเดินมาทำธุระตรงนั้น
ใช่ คือโมเดินมาบอกแซนเหรอว่ายังไง
โมเดินมาบอกว่าโมจะปัสสาวะแล้วโมก็นั่งลงไปเลย

โมก็นั่งลงไปเลยแล้วทีนี้ฉันก็
วันนั้นฉันก็ดื่มไปนิดหน่อยฉันก็เลย
อาจจะขาดสติไปเล็กน้อยบ้างก็เลยนอน เล่นมือถือไม่ได้
ไม่ได้ไปโฟกัสกับการที่เขาทำธุระส่วนตัว
ที่ว่า ทำไมเห็นเพื่อนตกน้ำไปเราไม่ช่วย

ถ้าซันเห็นว่าเขาอยู่ ไม่มีทางที่ซันจะไม่ช่วยเลยค่ะ

ณเวลานั้นมันมืดแล้วพอวนเรือกลับมา
ฉันไม่เห็นแม้กระทั่งร่องรอยน้ำกระเพื่อมหรือว่าอะไรเลย
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องช่วยยังไงแล้วฉันก็

ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงในณเวลานั้น
คือสิ่งที่แซนเคยพูดให้กับชาวโซเชียลได้ฟังกัน
ในสิ่งที่เธอบอกว่าแซนพลาดเองแล้วก็ไม่ดู
แล้วก็ไม่ทันได้รู้ว่าแตงโมตกลงไป
คือในสำนวนของตำรวจแซนก็ยังคงให้การแบบนี้เหมือนเดิม

แต่คำให้การเหล่านี้มันก็จะมัดเธอเหมือนกัน
แล้วก็เลยโดนข้อหาเนี่ยนะฮะ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทีนี้ตำรวจมีหลักฐานอะไรที่ชี้ชัดว่า
พฤติกรรมแบบนี้เป็นการกระทำโดยประมาท

เพราะว่าดูจากพฤติการทั้งสี่ข้อเนี่ย
เหมือนกับว่าคุณแตงโมยอมที่จะเสี่ยงภัยด้วยตัวเอง

แซนต้องบอกแตงโมแตงโมมาฉี่ตรงนี้สิ
นี่พฤติการประมาทที่ทำให้คนอื่นถึงแก่ความตาย

เพราะคุณแซนเธอเหมือนปฏิเสธทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ชั้นสุดท้ายที่จะไปสู้กันคือชั้นศาล
เรียกว่าปฏิเสธลอยปฏิเสธลอยแบบขาดลอย
ขาดลอยในชั้นสืบสวนแล้วนะฮะ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานี่นะคะ